กลับมาติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อนะฮะมาดูเรื่องของการปราบปราม
ยาเสพติดกันก่อนนะครับ ค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องของคู่รักศิล
ห้องเอาไว้ห้องตรงนี้จะเป็นจุดพักยา
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปค้นเนี่ยนะโอ้โหเจอของกลางเป็นยาบ้าเนี่ยเกือบแปดพันเมตร
นี่ค่ะบุกเข้าไปตรวจค้นถึงที่เลยนะคะ
เป็นผลงานจับกลุ่มการทลายแก๊งค้ายาเสพติด
โดยพลตำรวจตรีธรรมนูลประยืนยงผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช
มีการแถลงถึงเรื่องนี้ด้วยเกี่ยวกับการนำกำลังตำรวจไปจู่โจม
แล้วก็ไปค้นห้องในซอยสารีบุตรที่ตำบลคลังอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
พอไปถึงห้องพักนี้เนี่ยนะคะเจอคู่รัก
คู่นี้คือนายพงวรุษสุวรรณอายุยี่สิบเอ็ดปี
อีกคนนึงเนี่ยคือนางสาวสุพัตราสุขพิทักษ์ตอนนี้ไม่สุขแล้วค่ะคุณผู้ชม
โดนจับเพราะว่าตอนที่ไปตรวจค้นในห้องเนี่ยนะไปดูใต้เบาะมอเตอร์ไซค์เนี่ย
เจอของกลางเป็นยาบ้า เจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบหก เม็ดเจอยาไอซ์อีก สี่ร้อยเอ็ด กรัม
แล้วก็เจอเครื่องชั่งเครื่องหนึ่งเจอมือถือสองเครื่อง
เจ้าหน้าที่เนี่ยนะเขาก็ตรวจยึดทั้งหมดเอาไว้เป็นหลักฐาน
ทีนี้คู่รักคู่นี้ที่เป็นผู้ต้องหาก็รับสารภาพ
บอกว่ายาพวกนี้ไม่ใช่ของพวกเรานะเป็นของเพื่อน
เอามาฝากขายให้กับวัยรุ่นในพื้นที่
ทีนี้ก็เลยมาเช่าหอพักมาเช่าห้องพักตรงนี้ใจกลางเมืองเลย
แล้วก็ตะเวนขี่มอเตอร์ไซค์เอายาบ้าไปขายให้กับลูกค้า
พอสารภาพแบบนี้เจ้าหน้าที่ก็ตั้งข้อหาสิคะ

เมดแอมเฟตามีนไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย
แล้วก็เสพเมดแอมเฟตามีนควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองคน
รวมถึงของกลางเพียบเลยนะส่งตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชก็ต้องโดนดำเนินคดี